เดี๋ยวมึงฟันได้ทีเดียว ฟันได้หมด

ทางนู้นดีกว่า มาเดี๋ยวก็รู้

พี่ออกไปยัง เอาหลบทำไม
ที่คุณผู้ชม

ตัวในบีล้มลง

กว่าหนึ่งชั่วโมงครับ การเข้าระ

บอกว่าในบีคลุ้มคลั่งถือมีด

สมัยนี้นะนะฮะเหล็กง่ามปืน

ในบีก็ตัวใหญ่ใช่ไหม
สวมเสื้อแต่สวมกางเกง

แล้วก็มีท่ามีทีท่าจะ
สู้แหละนี่ฮะห้องนอนเขา

เสพติดหลายครั้งแต่ระยะหลัง

เดียวโวยวายด่าทอคมคู่หนักขึ้น

วีรชัยกวีกิจดุรง

สพบ้านโป่งระบุว่าผู้ก่อ

จำเป็นต้องระงับเหตุด้วยการยิง
ช็อตไฟฟ้าหลังจากควบคุม

ประชาชนนะครับนี่นะฮะเจอคนคลั่ง